รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
นุ่งกางเกงดีๆลูก โอ้โห ออกมาชนะก็ไม่แม่พา
เหมือนเห็นลุงเมาเหล้าขาวแล้วไปยืน

โดนอะไรฮะ นี่แหละลูก คอยปรึกษา คอยเข้าใจ
ไม่ขอมากไปกว่านี้สิบแปดฝ
สามารถลมเดียวตั้งแต่ประโยคแรก

ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาด
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก

โจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก

ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

น้องเบนจาทำคะแนนตีตื้นทีมสามซ่าล่าฝันขึ้นมาได้
ห่างกันอีกเพียงคะแนนเดียวก็จะเสมอกันแล้ว
ยกที่หกนี้คะแนนจะเป็นของทีมใดยังไม่รู้
แต่ที่รู้คือวันนี้สนุกแน่
ติดตามกันได้ในร้องได้ยกกำลังซ่า

เพราะว่าปีที่แล้วผมไปดูคอนเสิร์ตพี่เสือธนพลมาครับ
ผมก็ฝึกร้องตั้งแต่วันนั้นเลยครับ
แล้วผมก็เอามาร้องในรายการนี้เป็นรายการแรกครับ
โอ้โหแสดงว่าเป็นเพลงที่ชื่นชอบ

ถึงเวลาทั้งสองคนต้องไปโชว์ฝีไม้ลายมือบนเวทีแล้วนะครับ

นุ่งกางเกงดีๆลูก

จะเป็นการนะครับมาสั้นกันระหว่าง

ปะทะร็อกเข้มๆครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณสูตรครับ

แซกเนี่ยโอเคผมขอน้อง
ไอคิวคนเดียวได้ไหมฮะเมื่อกี้นี้ บ้า

ผมบอกเลยว่า
โยนมาให้แล้วไม่ให้คืน

สนุกแน่ในยกนี้นะครับ

ขอบคุณมากครับ เด็กซ่าครับ ขอบคุณครับ รอบที่หนึ่ง
ยกที่หกเริ่ม
จริงแล้วสองคนนี้นะครับ

ที่โรงพยาบาล ครับ ที่โรงพยาบาลฮะ ที่โรง พยาบาลครับ เออขอ

แล้วไอคิวเป็นผู้ช่วยหมอเหรอครับ

โรงพยาบาลรามา แล้วไปทำอะไรที่นั่น ครับผม
ไปร้องเพลงครับ เพื่อการกุศลครับ

ร้องเพลงการกุศลหาทุนสร้างตึกผู้ป่วยใหม่
ไปเจอกันแล้ววันนั้นหนูไปร้องเพลงอะไร
ไปร้องเพลงโปรดส่งใครมารักฉันทีครับ

หนูไปเต้นหนูไปเป็นแดนเซอร์
ครับ พอเขาร้องผมก็ไปเต้นครับ ว่างั้น โอ้สลับกัน

ลองจำลองบรรยากาศในวันนั้นนะฮะ

โปรดส่งใครมารักฉันที
โปรดส่งใครมารักฉันที
อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป
อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร
ไม่จริงใช่ไหม
โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน
ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวได้
ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจ
และได้รักใคร กับเขาสักครั้ง เอ้ย
หลังจากร้องเสร็จปั๊บโรงพยาบาลรับเป็นผู้ป่วยนอกเลยหรือเปล่าฮะ

เออพอใจจะตบตัวไหนก็ตบเลย

ฉัน ฉันก็จะเต้นของฉันไปเรื่อย
ทีนี้บอกว่านักร้องต้องห่วงตัวเอง
ประคองแดนเซอร์เอาไว้ให้ได้

ที่หนูมีสติแล้วร้องจนจบได้

ฝันไปว่าในหลวงให้แหวน
เป็นตัวแทนได้ไปแนวหน้า
จับใบแดงได้พอบอสอง
ลาน้องๆพี่ป้านาอา
เพื่อนคิวรถเพื่อนร้านตัดผมบ้าน
เจดมเจเล็กเจดา
พวกดวดมันกำแหงหนัก
พวกยวนแล้วมันกำแหงหนักครับ
น้องปันครับเชิญตึกผู้ป่วยนอกเลยครับ

เอาละเดี๋ยวจะเปิดศึกกันครับ

ไอคิวนะครับอ้าวปันปันประจำที่ครับ
ไอคิว มาลองกองแก๊งใช่ไหม
ไม่ใช่ครับหมากัดครับหมากัด

ชื่อเพลงครับชื่อ เพลง อ๋อชื่อเพลงนึกว่า นึกว่าเล่าให้ฟังชื่อเพลงนะลูกนะ
เอาล่ะมาฟังบทเพลงจากน้องไอคิวในเพลงหมา กัด
สวัสดีครับ ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยครับ
มาชนะก็ไรแม่มา มาชนะก็ไรแม่มา
เร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่อะ
คนในทนุกสนุกลุกขึ้นขยับขยับขยับขยับขยับ
เข้ามาไวๆตั้งวงอะกันไว้ตรงหน้า
จะให้น้องไอคิวลาไปหรืออย่างไร
ผมมาหลายคนกับนักดนตรีพื้นบ้านแฟนๆอย่านึกรำคาญนะ
ไปเลยสายใจ พี่มายินรออยู่ที่ข้างล้วนเลย
ให้เพื่อนมันโผล่หัวนะไปดูข้างใน
จงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่า
ถ้าได้ยินหมาเห่าให้รีบออกมาไวๆ
น้องสาวจ๋าดูหมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด
หาของพี่ได้ ของพี่ได้
อีเขียวก็แงงหรือว่าอีแดงก็รีบ

ตาหมามันไป หมามันไป
แม่มาของเธอมันช่างดุเสียจริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลาย
ขาของพวกผู้ชายอะพวกผู้ชายอะ
พี่ก็สวยเอ้ยเพื่อนก็สวยต่างทุกหมากัด
ป่วยจนเดินไม่ไหวจนเดินไม่ไหว
สงสารเพื่อนมันปล่อยมันยืนเอามือกุม
หาบอกว่าเทปเป็นใคร โอ้
มาเถอะนะก็ไรแม่มา โอมาเถอะนะก็ไรแม่
มาไวๆบ้านพี่นั่นอยู่สุพรรณบ้านเจ้าพันอยู่เมืองเพชร
บ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้าน

ชรแล้วพี่อุตส่าห์มา เยี่ยมเธอรู้ไหม เธอรู้ไหม
อุตส่าห์มาเยี่ยมพี่มาจากราชบุรี

หน้าว่าใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่แค่ไหน
ที่มาเยี่ยมเยือนจนถึงเรือนถึงบ้าน
น้องสาวยังนึกรำคาญนะพี่เอกชัย
ตั้งแต่วันนั้นตัวฉันก็เลยเข็ด
เยี่ยมเธออีกต่อไป
โอมัทนากอะไรแม่มา
โอมาเถอะนะกะไรแม่มา
เร็วเร็วอย่าช้าสินะไม่น่านวลใจ
คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ
ขยับอะขยับขยับขยับอะ

โอมาเถอะนะก็ไรแม่มา
โอมัทนากะไรแม่มา
เร็วเร็วอย่าช้าที่น้ำไม่น่านวลใหญ่

โอ้เลยเนี่ย เออ

โทรไปที่โรงพยาบาลรามาเอาเครื่องช่วยหายใจมาให้น้องเขาก่อนไหม
หน้าซีดมาก โอ้ ชุดมันแน่น

รัดจนปากซีดหมดเลยลูกเอ้ย
เรียกเสียงหัวเราะพวกเราได้ด้วยนะเออ

โอ้

ก็เคยฟังเขาร้องครับ เคยฟังเขาร้อง

พี่ไอ้ ไอคิวอายุเท่าไหร่นะ

อายุของร่างนี้คือ

อน ก็เก้าเหรอครับ ก็เก้าครับ

เหมือนเห็นลุงเมาเหล้าขาวแล้วไปยืน

แล้วก็เต้นแล้วก็ร้องแล้วก็ดูธรรมชาติมาก ใช่
ธรรมชาติจนไม่คิดว่านี่คือการประกวดร้องเพลง
แล้วตอนท้ายเหมือนลุงพรแกเริ่มเหนื่อยอะ
พอเหนื่อยปุ๊บขาแกเริ่มอ่อนแรง
แต่มือแกยังเกาะขวดไม่หายเลย
มันเป็นสไตล์ครับมันเป็น สไตล์ เป็นสไตล์ สไตล์ เหรอ
แต่เมื่อกี้จะสไตล์วันสไตล์พุ่งแล้วนะเมื่อกี้
เฮ้ยแต่สนุกสนุกมากเลย ไอคิวตัวจริงไหมเนี่ย ครับ สนุก

เต้นแบบนี้ตั้งแต่ประมาณเจ็ดขวบแล้วฮะ

เดี๋ยวพอสักสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดลูกต้องรีบเปลี่ยนนะ

เฮ้ยแต่ถือว่าเขาทำเพลงนี้ตีโจทย์แตกนะ

มางานฝังลูกนิมิตร
เลี้ยงกับลูกบ้านกันโอ้โหเพลินเลย
เพลงเพลงนี้ต้องยอมรับมันมีสองแง่สองง่ามใช่ไหมฮะ
แต่ปุ๊บเขาทำให้เราลุ้นแล้วแบบ

คนดูก็สนุกไม่มี อะไร จริง
เพลงนี้ไม่ได้โชว์น้ำเสียงไม่ได้โชว์อะไร
โชว์ความสนุกเท่านั้นเอง ครับ
คุณแม่ครับใกล้ข้างนั้นใครฮะ

แม่มาหาเอาที่นี่เหรอ
คุณแม่เนี่ยหนูมาเนี่ยหลายรอบแล้วยังไม่ได้เลย
น่ารักคุณพ่อเดินอย่างนี้ไหมฮะคุณพ่อเดิน

มันจะไปยากอะไรล่ะ ดนตรีมาสิ ครับ สอนสอน

ไปเยี่ยมไปเยี่ยม เฮ้ยขอดูพ่อซะหน่อย
พ่อนิดนึง เอาเลยพ่อ พ่อเร็ว อะมา
คุณพ่อฮะ มีคนบังคับคุณพ่อใช่ไหม

จ้าขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยครับ

คุณผู้ชมครับ รอบหน้าครับ เป็นคิวของพี่ปันปัน
อย่าลืมเอาใจช่วยปันปันจากทีมแสบซ่ามหาสมุทรด้วยนะคะ เย้

น้องไอคิวผู้มีเสน่ห์แพรวร้องเพลงหมากัดแบบให้โลกต้องจำ
งานหนักจึงตกไปที่น้องปันปันที่เป็นทั้งเพื่อนทั้งคู่แข่งแบบนี้
ใครจะเป็นคนขวาคะแนนยกนี้ต้องมาชมกันต่อช่วงหน้าครับ
เหมือนปันปันผ่านการใช้ชีวิตวัยรุ่นมาแล้ว สิบแปด ปี
คอยปรึกษาคอยเข้าใจ
ไม่ขอมากไปกว่านี้สิบแปดฝนสิบแปดหนาว
สาม
แม่มาของเธอมันช่างดุ
ที่จริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลาย

ก็จบไปแล้วนะครับกับเพลงหมากัดนะครับจากน้อง ไอ คิว นะครับผม
และคิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้อง ปันนะครับผม
มากับเพลงสิบแปดฝน สิบแปดหนาวสิบแปดร้อน
เอาไม่ใช่นะครับสิบแปดฝนนะครับของพี่เสือธนพลนะครับ
และน้องปันนะครับอายุแค่สิบเอ็ดขวบนะครับ
ดูว่าจะทำได้ดีแค่ไหนครับ ไปส้มกันเลยครับพี่น้องครั
ไปเลย ปันปัน ถึงคิวของหนูแล้วนะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้เต็มที่นะครับ
ปันจะมาในเพลงอะไรครับวันนี้ลูก สิบแปดฝนครับ
สิบแปดฝนจากน้องปันครับ

บอกที่ฉันดูส
มีใครบ้างไหมสักคน ยอมทนรับฟังเรื่องราว
บ้านที่มีบางทีก็เหมือนไม่มี
มันคือนรกดีๆบางทีฉันก็ปวดร้าว
เฝ้าอิจฉาดูใครเขาพร้อมครอบครัว
ทำไมฉันมีแต่ตัวหวาดกลัวไม่รู้เรื่องราว
รู้บ้างไหมในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน
คอยปรึกษาคอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้
สิบแปดฝนสิบแปดหนาวมันร้าวในใจสิ้นดี
อย่าลืมฉันอย่าเดินหนี

เกิดกำแพง กำแพงที่มองไม่เห็น
ปิดใจที่แสนจะชาเย็นเหมือนไม่มีจิตใจ
เกิดปัญหาปัญญาก็มีแค่นี้
ผ่านฝนแดดสิบแปดปี
เป็นทางแยกอันตราย
อาจจะเหมือนอนาคตฉันไม่มี
ใครใครเขามองไม่ดี แต่ใครจะรู้ข้างใน
รู้บ้างไหมในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน
คอยปรึกษา คอยเข้าใจ
ไม่ขอมากไปกว่านี้
สิบแปดฝน สิบแปดหนาว มันร้าวในใจสิ้นดี
อย่าลืมฉัน อย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน
รู้บ้างไหมในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน
คอยปรึกษา คอยเข้าใจ
ไม่ขอมากไปกว่านี้
สิบแปดฝนสิบแปดหนาว มันเราได้ใจสิ่งดี
อย่าลืมฉัน อย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน
รู้บ้างไหมในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน
คอยปรึกษา คอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้
สิบแปดฝนสิบแปดหนาว มันร้าวในใจสิ้นดี
อย่าลืมฉัน อย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน
สิบแปดตนนะครับน้องปันปันครับ
เก่งมากเลยลูกชอบแก้วเสียงน้องอะ
ไอคิวเพื่อนเป็นไงบ้าง
พี่ปันร้องดีมากเลยครับ

พี่ปันไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้
พี่เลี้ยงคุณแซคชุมแพร ดูอยู่ในห้องเด็กซ่าร้องไห้

เขาซึ้ง

มาฟังคณะกรรมการกันดีกว่านะครับ
จากเพลงแรกที่เลือกพี่โป่งหินเหล็กไฟ
อันนั้นผมรู้สึกเลยนะว่าช่องเสียงร่องเสียงของเขา
โทนเสียงของเขาไม่เหมาะกับเพลงเพลงนั้นเท่าไหร่
แต่คราวนี้เลือกมาได้เป๊ะมาก
คือผมรู้สึกว่ามันมันเข้ากับเสียงน้องเข้าไปหมด
โน้ตตัวที่สูงที่สุดน่ะพี่ไอซ์หันมาเลย
บอกโอ้โห มัน เนียนมันใช่แล้วก็ มันไปอย่างเท่ๆเลยสุดยอดสุด
เขาร้องสบายขึ้นแล้วก็มีพัฒนาการขึ้นมาก
ไม่คิดว่าปันจะถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาได้ดีขนาดนี้

เพราะว่า สิบแปด ฝน สิบแปด หนาวเนี่ยมันเล่าถึงชีวิตของคนที่ต้องต้องผ่านประสบการณ์
กับช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตวัยรุ่น
เหมือนปันปันผ่านการใช้ชีวิตวัยรุ่นมาแล้ว สิบแปด ปี
เมื่อตะเกียคุณยายตั๊กอะชมปันปัน

เมื่อกี้พี่ตั๊กชมตลอดเลยว่าเฮ้ย
ปันแบบเขาเรียกสเตย์อารมณ์ได้ดีมากเลย
คือเป็นคนที่มีสมาธิกับการร้องเพลงสูงมาก

มันต้องมีการไล่เลียงของอารมณ์เนาะ
คือมีอารมณ์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน
ถือว่าเพลงนี้ปันทำได้ดีมากครับ
ขอบคุณพี่ไอซ์ครับอีกหนึ่งเสียงแล้วนะลูก

ปันเนี่ยจะในความรู้สึกของป้าตั๊กนะลูกนะ
มันเป็นร็อกคือเราร็อกสุภาพอะ
เขาไม่ได้เป็นร็อกแบบสายว้ากอะสุภาพบุรุษมากเลยลูก

ไม่ขอมากไปกว่านี้
ท่อนนี้เป็นท่อน ปราบเซียน มากเลยแต่ลูกโอ้โหนอกจากร้องแตะแล้ว ท่อนสูง ครับครับ
ยังเป็นลมเดียวลากยาวไปท่อนอื่นต่ออีกด้วย
ไม่ขอมากไปกว่านี้
สิบแปดฝนสิบแปดหนาว
มันร้าวในใจสิ้นดี
ลมเดียวเลยอะ ลมเดียวสามารถลมเดียวตั้งแต่
ประโยคแรกจนถึงจบเลยได้ไหม ใช่

คือวันนี้ปันปันทำได้ดีมากๆแบบ

ขอบคุณคณะกรรมการครับขอบคุณมากครับขอบคุณแทนน้องด้วยฮะ
ลงที่ปันปันเลือกนะคะ เป็นเพลงที่แม่หนูชอบมากๆเลยค่ะ
ซึ่งหนูก็คิดว่าหลายๆ คนเนี่ยก็อาจจะชอบเพลงนี้เหมือนกัน
หนูก็ไม่ถนัดเพลงร็อกเท่าไหร่นะคะ
แต่หนูก็คิดว่าปันปันร้องได้ดีมากเลยค่ะ
กรรมการจ๋าอย่าเพิ่งเทใจให้พี่ปันปันนะจ๊ะ
อย่าลืมแบ่งคะแนนให้พี่ไอคิวด้วยนะจ๊ะ

น้องปันปันใช้ความมีสมาธิในการร้อง
ถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาได้ดีเกินอายุ
ช่วงหน้าคะแนนในยกที่หกนี้จะเป็นของใครเดี๋ยวรู้กัน

ถึงต้องหลั่งน้ำตาด้วยมันเป็นไงรู้สึกยังไง
มันมีในช่วงหนึ่งซึ่งเป็นท่อนที่ผมตั้งใจดูน้องมาก
คือว่าน้องไปอยู่กับเพลงมากอะไรเข้าถึงมาก

ก็ไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะ

สนุกลุกขึ้นขยับขยับ
ขยับขยับขยับ อาจจะมีบางที่ฉันดูสับสน มีใครบ้างไหมสักคน ยอมทนรับ
ฟังเรื่องราว ไหนเล่าสิมันเกิดอะไรขึ้นถึงต้องหลั่งน้ำตาด้วยมันเป็นไงรู้สึกยังไงไหนเล่าให้เราฟังหน่อย บอกไม่ถูกครับ อยู่ซื่อ
มันก็ไหลออกมาเองครับผมผมก็พยายามหัวเราะ
กบเกินไปแต่ว่าทีมงานสังเกตว่า

มันมีในช่วงหนึ่งซึ่งเป็นท่อนที่ผมตั้งใจดูน้องมาก
คือว่าน้องไปอยู่กับเพลงมาก
อะไรเข้าถึงมากมันก็เลยไหลออกมาเอง
ส่วนน้องไอคิวนะครับวันนี้ก็เห็นความพัฒนาของน้องนะครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญผมเพิ่งเห็นตัวตนของน้องวันนี้เองครับ
ซึ่งน้องได้แสดงออกมาในวันนี้แล้ว
แล้วก็เรื่องร้องแบบเข้าถึงอารมณ์มาก
สำหรับเพลงหมากัดของปลาเอกนะครับผม
ก็ถือว่าทั้งสองคนทำได้ยอดเยี่ยมมากทั้งสองคนครับ

ในรอบที่หนึ่งยกที่หกนี้
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ

สามซ่าล่าฝันนะครับ
เรียกเสียงหัวเราะได้ไม่หยุดเลยนะครับ
ด้วยความน่ารักของเขานะครับ
ดูแบบมีความสุขมาก
ส่วนปันมาแบบแนวนิ่ง

ทีมที่ชนะคือทีม
สีฟ้าแสบซ่ามหาสมุทรเป็นฝ่ายชนะ

มันโล่งไหม ใจชื้นไหม โล่งเลยครับ

ฝากความหวังไว้กับปันอีกหนึ่งคะแนนเหมือนกันเนอะ

นี่อีกหนึ่งหนุ่มนี่กำมือเราไว้แน่นเลย
เป็นไงลูก ก็รู้สึกโล่งแล้วฮะ

เออ นี่ โอ้ย ไอคิวน่ารักจังเลย น่ารักอะ

คุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่า

ซ่าเสียงดีเขามาสู้เพื่อบ้านเกิดเขา
ในยกหน้าใครจะเป็นฝ่าย

ร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องปันปันใช้ความนิ่ง

สำเร็จจึงคว้าคะแนนที่
มาให้ทีมแสบซ่ามหาสมุทรได้
คะแนนเสมอกันแล้วจ้า

แล้ววันนี้ได้มาสู้กันรู้สึกยังไงบ้างครับ
ปันปันชนะก็เหมือนผมชนะครับ

และในยกหน้านะครับผมเป็นการประชัน
กันระหว่างป๊อปปะทะลูกทุ่งนะครับ

ร้อง ได้ยก กำลังซ่า เย้ร้องได้ ยกกำลังเย้ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นบูมเมอแรงคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว นี โอ้ย่ เท่มาก

โบทัดดอกจำปา หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวย โอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวย
ผมเชื่อว่าเป็นนิมิตใหม่ของวงการบันเทิง
โปรดติดตามตอนต่อไป